ส่วนในช่วงนี้เราจะไปติดตามอีกเรื่องราวหนึ่ง

หลังจากผ่านการเลือกตั้งมีรัฐบาลพลเรือนแล้ว
ก็ทำให้ชาวพม่านั้นมีสิทธิเสรีภาพ

สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นแสดงออก

มีการจัดงานคอสเพลย์ที่มีการแต่งตัว
เรียนแบบการ์ตูนแอนิเมชั่นชื่อดัง

แต่ว่าตอนนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ

ที่มองว่าวัฒนธรรมในลักษณะนี้นะครับ
จะมาบรรทอนแล้วก็ทำลายวัฒนธรรมดั้งเดิม

เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศงานเมียนมาร์คอสเพลย์

ที่จัดขึ้นในเมืองย่างกุ้งของพม่า
ที่บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
วัยรุ่นกว่า สองร้อย คนต่างสวมชุดคอสเพลย์
เป็นตัวการ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบ
ทั้งจากภาพยนตร์และหนังสือการ์ตูนเข้าร่วมงาน
ยังไม่รวมถึงบรรดากองเชียร์อีกกว่า หนึ่งพัน ชีวิต
ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดงาน
นับว่าจำนวนผู้เข้าร่วมงานเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
แต่งกายคอสเพลย์หรือโอตาคุตามภาษาญี่ปุ่น
จากผู้เข้าร่วมจะต้องแต่งหน้าแต่งตัว
ให้เหมือนตัวการ์ตูนที่เลือกทุกระเบียดนิ้วแล้ว

ก็ต้องถอดแบบตัวการ์ตูนเหล่านั้นมาด้วย
นดี้ เอ็ม โทมัส ชาวพม่าโดยกำเนิด แต่ไปเติบโตที่นอร์เวย์ ในฐานะกรรมการตัดสินเล่าว่า การแต่งกายคอสเพลย์ไม่ใช่เพียงแค่การแต่งตัวเพียงเปลือกนอกเท่านั้น แต่มันคือการสวมคาแรคเตอร์ของตัวการ์ตูนนั้นๆมาด้วย เธอมองว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดี
เพราะเดิมทีชาวพม่ามักจะขี้อาย
และทางการก็ไม่อนุญาตให้จัดกิจกรรมแบบนี้ได้
แต่ในปัจจุบันนี้ชาวพม่า
มีโอกาสที่จะแสดงความเป็นตัวเองมากขึ้น

ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแบบนี้
มีจุดกำเนิดจากญี่ปุ่นมานานหลายทศวรรษแล้ว
แต่พม่าถูกปิดกั้นจากกิจกรรมลักษณะนี้มานาน
เนื่องจากถูกปกครองโดยรัฐบาลพระเด็จการ

มีประชากรชาวพม่าเพียงไม่ถึงร้อยละหนึ่ง
ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้

จึงจะสามารถซื้อซิมการ์ดที่มีราคาแพงมาใช้

ก็ยังคงถูกควบคุมอย่างเข้มงวดจากรัฐบาลทหารอยู่ดี

โดยมีพักของนางซูจีขึ้นเป็นผู้นำประเทศ

ประชากรที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้

ขณะที่ซิมการ์ดก็มีราคาถูกลง

หรือประมาณ สี่สิบสอง บาทเท่านั้น
ดังนั้นชาวพม่าจึงสามารถเข้าถึงอินเตอร์เน็ต
เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากทั่วโลก
สมาร์ทโฟนเมื่อไหร่ก็ได้

มีช่องทางที่จะเห็นตัวการ์ตูนแอนิเมะ

รวมทั้งได้เห็นกิจกรรมคอสเพลย์ที่จัดขึ้นทั่วโลก

และทำให้พวกเขาพัฒนาการแต่งตัวคอสเพลย์ให้ดียิ่งขึ้น
ซูเย็ดนอนักศึกษาแพทย์วัย สิบแปด ปีคนนี้เล่าว่า
เริ่มแต่งคอสเพลย์เมื่อปีที่แล้ว

ที่ได้แต่งตัวเหมือนกับตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบ
และเธอยังต้องพยายามทำท่าทางให้เหมือน
เธอเล่าว่าเธอเห็นภาพของการแต่งคอสเพลย์ทางอินเตอร์เน็ต
เป็นครั้งแรกตอนที่เธออายุ สิบหก ปี
หลังจากที่สามารถเข้าถึงอินเตอร์เน็ตได้
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนในพม่าที่จะรู้จักคอสเพลย์

เพราะยังคงมีบางส่วนที่กลัวการเข้ามาของวัฒน

ซึ่งเธอเสียใจที่พวกเขาคิดอย่างนั้น
อย่างไรก็ตามเธอยังคงรักการแต่งกายคอสเพลย์
และเธอไม่อายที่จะแต่งกายแบบนี้เดินตามท้องถนน
ลินองจอหนึ่งในผู้จัดงานครั้งนี้บอกว่า
ความนิยมในกิจกรรมนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยจะมีการจัดงานแบบนี้สองครั้งต่อปี
การจัดงานครั้งแรกนั้นมีผู้แต่งคอสเพลย์เข้าร่วมงานเพียง ยี่สิบ คน
แต่สำหรับปีนี้มีผู้เข้าร่วมมากถึง สองร้อย คนแล้ว
อย่างไรก็ตามเขายอมรับว่าทัศนคติของคนทั่วไป
ต่อการจัดกิจกรรมแบบนี้ยังคงเป็นปัญหา
และยังคงมีเสียงเรียกร้องให้ยกเลิกการจัดงานจากคนบางกลุ่ม
เขาเล่าว่าเมื่อสองหรือสามปีก่อนตอนที่เริ่มจัดงานนี้ใหม่
สื่อต่างเขียนข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ค่อยดีนัก
และอยากให้ภาครัฐสั่งห้ามจัดงาน
เพราะเห็นว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้จะทำลายวัฒนธรรมของพม่า
และผู้จัดงานไม่เคารพวัฒนธรรมพม่าเพราะไปลอกเลียนแบบต่างชาติ
หมายความว่าพวกเขาไม่ยอมรับวัฒนธรรมของพม่า
พวกเขาแต่งกายแบบนี้เพียงแค่ สองถึงสาม วัน เหมือนกับเป็นงานอดิเรก
แต่ในวันอื่นพวกเขายังคงแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองของพม่าได้
สภาพสังคมที่ตึงเครียด และช่วยบรรเทาแรงกดดันจากการเรียนของพวกเขาเท่านั้น จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน